สำหรับคดีการเสียชีวิตของคุณป้าวัยหกสิบปีที่หางดงจังหวัดเชียงใหม่
จริงแล้วก่อนหน้านี้เรามีการนำเสนอข่าวตั้งแต่เดือนพฤษภาคม
คือวันเกิดเหตุเนี่ยสิบเก้าพฤษภาปรากฏว่านับเวลาดูกว่าห้าเดือนแล้วนะคะ
คดียังไม่คืบจับตัวคนร้ายไม่ได้
ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะญาติของผู้ตายวันนี้เดินทางมาที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าเลยนะคะ
มาขอพบผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้ามายื่นหนังสือขอความเป็นธรรม
ติดตามความคืบหน้าของคดีเนี่ยเอารูปของญาติมาด้วยเนี่ยนะคุณป้าท่านนี้ค่ะ
ชื่อว่าคุณป้าสมบูรณ์เป็นผู้ตายค่ะโดนคนร้ายบุกเข้าไป
ใช้มีดกระหน่ำจ้วงแทงถึงสี่แผลตามลำตัวเสียชีวิตคาบ้านพัก
จุดเกิดเหตุเนี่ยคือพื้นที่หมู่สองตำบลหนองตองอำเภอหางดง
จังหวัดเชียงใหม่อย่างที่บอกไปเหตุการณ์เกิด สิบเก้า พฤษภาคม
เวลาผ่านมาแล้วก็ห้าเดือนกว่าแล้วนะก็ยังไม่คืบค่ะ
วันนี้ค่ะนำโดยนายสุทัศน์อินสันพร้อมกับญาติของผู้ตายเดินทางไปเลยนะคะ
ไปพอพบกับพลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
ขอขอความเป็นธรรมหน่อยแต่ว่าสุดท้ายคนที่มารับหนังสือแทนเนี่ย
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัยรองผู้บังคับการสืบสวน
ตำรวจภูทรภาคห้าค่ะมารับเรื่องร้องเรียนนะคะ
คือก็มีการพูดคุยกันแล้วค่ะพูดคุยทำความเข้าใจ
เรื่องของการคลี่คลายคดีกับญาติพี่น้องของผู้ตายให้ฟังว่า
มันคืบหน้าไปยังไงตำรวจทำอะไรไปบ้าง
นายสุทัศน์ญาติของผู้ตายบอกว่า
คือหลังเกิดเหตุทางตำรวจในท้องที่ก็คือสพนตอง
แล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ก็ลงพื้นที่นะไปหาพยานหลักฐาน
เพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายแต่ทำไมมันนานจังเลยอะ
เดือนห้าเดือนมาแล้วคดียังไม่คืบค่ะ
ตำรวจยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มคนร้ายได้
ก็เลยตอนนี้ทำให้ญาติพี่น้องของผู้ตายเนี่ยวิตกกังวลหนึ่ง

คือกลัวว่าคนร้ายจะไม่ได้รับกรรมที่ทำไว้
ไม่ได้ถูกเอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนคนที่มีชีวิตที่อยู่ต่อเหลือต่อเนี่ย

เขาจะอยู่ยังไงเขาหวาดกลัวเขาหวาดระแวง
เพราะคนร้ายยังไม่ถูกจับกลุ่ม

ก็บ่มีที่จะ ทำให้เราซึ่งเป็นญาติพี่น้อง

ตลอดถึงแม้กระทั่งพี่น้องชาวบ้านภายในตำบลหนองตองนะครับ
ยังหมูว่า ทุกวันนี้ยังอยู่กันด้วยความหวัดระแวง
เพราะว่า คดีบ่คืบหน้าไม่สามารถที่จับคนร้ายได้นะฮะ
ต้องการให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งรัด สืบเสาะนะครับเนาะ
ตัวคนร้ายมาลงโทษนะครับ
เพราะว่ามันเวลานานเวลามันก็เนิ่นนานผ่านมาหลายเดือนพอสมควรนะครับ
คือฝั่งตำรวจเองเนี่ยก็บอกว่าเข้าใจนะครับ
เข้าใจหัวอกของญาติของผู้ตาย
ตอนนี้ตำรวจเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจพยายามอย่างเต็มที่
ไปหาหลักฐานแต่สิ่งที่มันยาก
เพราะว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยบ้านของผู้ตายเนี่ย
ไม่มีพยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ไม่มีกล้องวงจรปิด
เพราะฉะนั้นแนวทางการสืบสวนสอบสวนอาจจะยากกว่าคดีอื่น
ที่มีกล้องวงจรปิดและสามารถที่จะสาวไปถึงตัวคนร้ายได้ไวนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ามีการนำตัวผู้ต้องสงสัย
มาสอบปากคำแล้วหลายคนแต่บางคนเนี่ยคือ
พอสอบปากคำแล้วมันไม่ใช่ก็ต้องปล่อยตัวเข้าไป
ไหมเพราะว่าหลักฐานเนี่ยคือก่อนที่จะไปออกหมายจับใคร
หลักฐานมันก็ต้องแน่นหนาพอสมควรนะต้องรัดกลุ่มนะคะ
เดี๋ยวใจเย็นนะคะญาติของผู้ตายฉันก็เข้าใจความรู้สึกนะคะ
แต่ว่าก็หลังจากที่ตัวแทนของตำรวจออกมาชี้แจง
แต่ทีนี้ถ้าไปร้องเรียนที่กองปราบน่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอีก